มาอีกหนึ่งข่าวนะคะก็เป็นข่าวใหญ่เหมือนกัน

เมื่อวานนี้โหบุกไปที่กองปราบเลย
ยินมี่บิ๊กบราเทอร์ชื่อนี้ชื่อคุ้นนะคะ
แล้วก็ตอนนี้เขาทำหน้าที่เป็นพีดี

พี่เชอรี่แล้วมันผัวพันถึงช่องเราด้วยนะไทยรัฐทีวี
บอกอย่างนี้ก่อนโดนหลอกปีนี้นางสาวไทยเนี่ยเขาจัดประกว
แล้วแบ่งกันตามแต่ละภาคแต่ละจังหวัด
กระจายย่อยไปพูดตรงเหมือนมิสแกนแล้วก็จะมาถ่ายทอดออกอากาศ
แล้วปรากฏว่านะคะก็มีการแบบว่าต้องเวลาเขาจะมาจัดตามต่างจังหวัดเนี่ย
แล้วก็คือถามหยินมี่ถามนอกรอบเธอแล้วไม่มีหลักฐานเลยเหรอ
ปราบก็โอนเงินไปเลยสองแสน
มีแค่สลิปแบบโอนธนาคารปกตินะคะแต่ปรากฏว่าอันนี้ตามข่าวนะคะ
ทางวชิราวุฒิก็ออกมาบอกนะคะว่ามันผิดที่คุณเอามาวชิราวุฒิไม่เกี่ยวนะคะ
แล้วก็มาจ้างงานหยินมี่อีกทีแล้วก็คือตอนนี้ปิดบริษัทหนีไปแล้ว
ตามหาตัวไม่เจอนะคะแล้วก็ตกใจมากเพราะตอนแรกบอกว่าจะมาฉายทางช่องไทยรัฐทีวี
แต่ตอนหลังมีการเปลี่ยนนะคะ ทางพีดีจังหวัดต่างๆเขาก็เตรียมถ่ายวิดีโอไว้จะมาออนช่องเรา
พอเขารู้ว่าเอ้าไม่ไทยรัฐทีวีแล้วไปช่องไหนเขาก็ตกใจมาร้องทุกข์คือเงินก็หายนะคะ
แล้วก็ไม่รู้กันเขาบอกว่ารวมมูลค่าทั้งหมดสิบล้านบาทนะคะ
แล้วก็การถ่ายทอดจะเป็นยังไงก็ยังไม่รู้เลยนะคะ
แล้วผู้เสียหายเนี่ยบางรายก็ถามค่าจ้างทวงไปแล้วหลายรอบ
คือมันมีอีวงอีเวนต์ก็ติดตังค์นะคะก็ยังไม่ได้นะคะ

คือก็เอาว่าไอ้นายธนวัฒน์เนี่ยกลับมารอนะ
ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่เจ้าของลิขสิทธิ์ในการจัดประกวดนางสาวไทยที่แท้จริงนะคะ
ใครที่โดนไปแบบนี้อย่านิ่งเฉยไม่ต้องอาย